มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทีมกู้ภัยกู้ชีพอาสามูลนิธินะฮะ
ทีแรกเนี่ยข่าวออกมาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการแย่งผู้ป่วยกัน
ค่ะแต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาเขาออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก
มันก็เป็นเรื่องเหตุผลส่วนตัวของเขาด้วย

แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
เอาเป็นว่ามีคนบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถนะฮะที่ ไปชนต้นไม้ข้างทางนะครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพสองชุดในพื้นที่เนี่ย

เจอกู เดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับเตี๋ยก่อน ไปเลย เตี๋ยไหนมึง
ไปคุยเลยว่าให้นายกมาอีกรู้เปล่าคนไทยอะ มึงทำอย่างเงี้ยมึงบอกแม่งเลยเนี่ย ฮะ พี่ เก่าใช่ไหม พี่
ก็จะมีเสื้อแดง
กับเสื้อน้ำเงินสองคนนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเช้าวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ความจริงอุบัติเหตุเนี่ยมีตั้งแต่ตีสี่แล้วเช้ามืดนะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้ข้างทาง
แถวบ้านน้ำโจรใต้หมู่หนึ่งตะบนห้วยเกรดอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
นายเกียรติศักดิ์บุตรราชเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตห้วยเกรด
ซึ่งเขาเป็นชุดกู้ชีพที่จะดูแลเขตพื้นที่ตรงนี้
บอกว่าตอนตีสี่เขาก็ได้รับแจ้งเหตุจากหนึ่งหก
ว่ามีรถยนต์ชนต้นไม้บริเวณบ้านน้ำโจรใต้
ก็นำชุดกู้ชีพมาช่วยเหลือก็มีผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ทีนี้ก็รอประกันนะครับแล้วระหว่างที่กำลังรอประกันเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสรรเพชรผ่านมาพบอุบัติเหตุพอดีนะครับ
แล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุช่วยเหลือช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
จนถึงเวลาหกนาฬิกากู้ภัยสรรเพชรเขาเป็นอีกทีมหนึ่ง
อยู่อีกเขตหนึ่งเขาผ่านมาพอดีเขาเลยมาช่วยนะครับ
ไม่ได้ว่าจะมาย่งมาแย่งอะไรแต่อยู่ดีดีชายสองคนในคลิปอะ
ที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยคือเสื้อสีแดงกับเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
หนึ่งในนั้น เคยเป็นเจ้าหน้าที่อาสา ของอำเภอตะพานหินก็คือคนเสื้อน้ำเงิน
ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุมาถึงก็มาถ่ายลงถ่ายรูปนางอะไรใหญ่เลย
แล้วก็ไปต่อว่ากู้ภัยสรรเพชรที่เขามาช่วยที่เขาผ่านมาแล้วเจอแล้วเขามาช่วย
ว่าข้ามเขตอีกแล้วนะ แล้วก็โต้ถงโต้เถียงกันจนเกิดการชกต่อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นชุดกู้ภัยของฝ่ายสรรเพชรเกิดขึ้น
นี่ฮะ ทีนี้คนก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันบอกนี่เอาอีกแล้ว กู้ภัยกู้ชีพแย่งคนเจ็บกันจะเอาไปส่งโรงพยาบาล
หวังจะได้รับเงินค่าเคส รายหัวเวลามีผู้บาดเจ็บไปส่งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่เข้าไปต่อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยชื่อนายเฉลิมคชสารนะฮะ ซึ่งเขาตามตัวกันเจอแล้วเนี่ยบอกว่าที่ทำไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของการแย่งผู้บาดเจ็บนะครับทำไปเพราะเขาโกรธแค้นแล้วก็น้อยใจเนื่องจากก่

เรื่องความขัดแย้งกันแล้วนะครับ เพื่อหาข้อยุติ ส่วนนายอำเภอตะพานหินได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบวินัยและหาข้อเท็จจริงของเจ้าหน้าที่ที่ก่อเหตุนะฮะเพราะว่าคนที่ไปชกต่อยเขาเนี่ยแม้ว่าจะเคยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตห้วยเกตแล้วก็ ถูกให้ออกไปแล้ว แค่ะ ต่ตอนนี้เป็นอาสารักษาดินแดน
ตุที่ถูกทำร้ายมาเจรจาแล้วนะครับหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าสิบสองกุมภาพันธ์ ซึ่งคนที่ทำร้ายเขาก็ได้ขอโทษ
แล้วบอกว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เป็นทีมกู้ภัยแล้ว
นะแต่ผ่านมาก็เลยลงไปแล้วก็ผสมโรง ค่ะ
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นผมยอมรับครับ
ว่าผมผิดนะครับที่ไปต่อยกับน้องเขานะครับ
แต่ที่บอกว่าผมเป็นอาสาไม่จริงครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นอาสา
ผม ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นกู้ภัยหน่วยใดด้วยหนึ่ง กู้ภัยของ
ไม่ได้เป็นเลยครับเพราะว่าผมออกมาปีกว่าแล้วบัตรไม่มีการต่อนะครับ
ผมเป็นประชาชนธรรมดาแต่ อ่าครับ เหตุที่มีวิวาท
เหตุที่มี ตอนที่ มีการต่อยกันคือเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
เป็นเรื่องน้อยเนื้อตามใจที่ผมเคยเข้าไปอยู่ในกู้ชีพห้วยเกตมาก่อน
แล้วตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในกู้ชีพห้วยเกรดนะครับ
อบตห้วยเกตได้ ตกลงกันไว้ว่ามีข้าวมีน้ำให้ผมทานนะครับ
แต่ปัจจุบันไม่เคยให้อะไรผมเลยนะครับ
ไม่เคยให้พวกผมทานอะไรเลยผมต้องอาศัยชาวบ้านแถวระแวกนั้น
ให้ข้าวให้น้ำทานนะครับผมก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจ
เพราะว่าที่ผมน้อยเนื้อต่ำใจก็คือเขาเอา อ่า
กู้ชีพที่เป็นคนที่อื่นเข้ามาทำงาน ในพื้นที่อบตห้วยเกต
แต่ผมบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่นี่ แต่ไม่เอาผมเข้าไปทำ
แต่ถ้านายเฉลิมพูดอย่างนี้นี่ก็จะไปพาดพิงอบตห้วยเกรดเขาใช่ไหม
ว่าเขาดูแลกู้ชีพกู้ภัยแบบไหน ดูแลไม่ดีหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับการทำงานของทีมกู้ภัยทั่วประเทศ
ใช่ไหมพอเป็นข่าวไปว่าโอ้โหเนี่ยดูสิ
ทะเลาะกันอีกแล้วแย่งคนป่วยกันจะเอาไปส่งโรงพยาบาล
จะได้รับเงินจากโรงพยาบาลเรื่องของค่าที่นำผู้ป่วยมาส่ง
ผู้บาดเจ็บมาส่งเนี่ย เนี่ยกว่าจะมาชี้แจงได้
คนเขาก็ต่อว่ากันไปครึ่งข้อนวันแล้วไง ใช่นะอ่า
พี่ที่ทำงานด้านกู้ภัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
ว่าตกลงเออเรื่องแบบนี้เนี่ยมันยังมีอยู่ไหม
หรือว่าไปทำงานกู้ชีพกู้ภัยอย่างนี้เนี่ย
ต้องมีข้าวมีน้ำมีอะไรพวกนี้ให้แล้ว ค่ะ
ไม่มีให้แล้วแล้วยังไงแล้วเราเราก็ทำงานไม่ได้
แล้วก็จะเป็นแบบอย่างคนที่เขาก่อเหตุอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
นะคะก็ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ